มาดูต่อกันที่เรื่องของความโชคดีกันบ้างดีกว่านะคะ
ชีวิตผู้หญิงเราจะมีเรื่องโชคดีไม่กี่เรื่องกับคุณ
สามีดีมีลูกดีเนี่ยพี่ตู่พบทรนี่เองนะคะ
ภรรยาเขาก็ดีและด้วยความว่าเป็นคุณพ่อมือใหม่ไง
คือจะบอกว่าลูกเขาน่าเอ็นดู ชื่อน้องริสาได้ลูกสาวคุณลูกสาวนี่อายุเจ็ดเดือนแล้วนะคะ
ก็ขอถามถ่ายอัปเดตกันหน่อยดีกว่าเรื่องสุขภาพของน้อง
รวมไปถึงคุณนุษย์นุชนันผู้หญิงที่ชาวโซเชียลทั่วประเทศไทย

วบตึงยันผลงานการแสดงด้วยละกันในบทแซ่บใหม่ในปีหน้า
มีอะไรเซอร์ไพรส์บ้างหรือเปล่าไปฟังจากตู่ภพธรค่ะ

นอากาศเย็นไปฟังสัมภาษณ์เลยค่ะ

พัฒนาการดีแข็งแรงมากครับแข็งแรงมาก
เป็นเด็กที่เฮลตี้แล้วก็เป็นเด็กอารมณ์ดี

ส่วนงานแสดงปีก่อนหน้านี้จะมีละครเวทีงานแสดงเยอะมากเลยปีนี้ล่ะครับ
ปีนี้ก็จะมีละครเหมือนเดิม
แน่นอนครับ ซิงเกิลใหม่มีแน่นอน แต่ว่าลูกใหม่ยังไม่มีนะจ๊ะ ดิฉันเห็นคนไปช่วยเลี้ยงลูกเขาเมื่อวานนี้พี่ซันนี่ ไปแซวด้วยไปไปยุ่งอะไรบ้านเขาคะ โอ้คุณซันนี่ สุวรรณเมธานนท์นะคะ ที่เป็นพระเอกสายแฟ
ชั่นใช่ไหมฉัน จำ ได้ สาย แฟชั่นไม่ใช่ สายติส